นี่คือคนคนไกลแต่น้ำใจยังส่งถึง

คนใกล้เฮ้ยอยู่ในพื้นที่แท้

คนในพื้นที่แต่กลับกลายเป็นคนหาย
หาตัวไม่เจอเขาปฏิบัติภารกิจข้ามวันข้ามคืน
นายกพี่ตู่นันทิดาหายหน้าไปไหน
ถึงขั้นมีคนตั้งชื่อใหม่นันทิดาแก้วบัวหาย
ใช่ เปลี่ยนนามสกุลเลย เพราะแกหายตัว

มาที่ศูนย์อพยพของอบตบางพลีใหญ่
นายกพี่ตู่บอกไม่ได้หายไปไหนนะ

แต่ไม่ได้แปลว่าไม่ทำงานไง สั่งการตลอด
นายกพี่ตู่ไม่ได้ลงเองทีมงานลงไป

เอาน้ำโด่งน้ำดื่มรถฉีดโฟมรถฉีดน้ำ
อำนวยการโดยนายกพี่ตู่ทั้งสิ้น
นายกพี่ตู่ก็ลงพื้นที่ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วไม่รู้เรื่องเลยนะเขาด่ากันขลมจมโซเชียลอะ
ไม่ได้เล่นโซเชียลอะนี่ระดับตู่นันทิดา

บอกว่าแกไม่ชอบโซเชียลตั้งแต่เป็นนักร้องแล้ว

ตอนนี้ทราบแล้วไม่รู้สึกอะไรใช่ไหมฮะไม่เป็นไรฮะ
เพราะว่าจริงแล้วยืนยันว่าทำงานจริง
นี่คือคนในพื้นที่ไม่เจอตัวยังเจอดราม่า
และคนไม่เกี่ยวแต่โผล่ถี่ยิบ

ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่า ท่าน โผล่กี่รอบอะ ปภจังหวัดให้ สำรวจ นะครับ แล้วก็
สี่ทุ่มตีหนึ่งตีโอ้ยนับไม่ถ้วนเลยฮะ
สี่ทุ่มก็เจอท่านตีหนึ่งก็เจอท่าน

ตอนตีหนึ่งเนี่ยมันสะพรึงสะพรึงคืออะไรเขาไปทำงานนะ
แต่มันมีความ action มันมีความ action ต้องชี้ใช่ไหม
เขาก็ต้องมีการสั่งการถ้าทางมันต้องออก
ตรงนั้นเป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไง
ก็นี่ไงคนเลยบอกโอ้ย

ดูบรรยากาศตอนที่ท่านสั่งการสั่งงาน

ครับ น้ำที่จะหล่อเลี้ยงรถคันนี้ น้ำใช่ไหม

หัวหน้าและน้ำน้ำน้ำที่

พอไหม ถ้า ยิงเลยข้ามไปเลย ไม่ครับคืออันนี้เข้าไปปุ๊บพอนั้นเข้ามายิงข้ามไปลงนะพี่ ตอนตอนนี้ ติดขัดอะไรไหม
ยังไม่ติดขัดครับพี่ เล่นต่อแล้วก็ดูนานนานเข้าไปอีกคนอย่างนี้มันแค่มุมเดียวเองใช่ไหมเนี่ย น้องลองทำน้องลองทำดู ครับผม

ถ้าท่านไม่ไปงานเดินไหม
ก็ทีมงานเขาอยู่แล้ว ทีมงานที่ ปฏิบัติกู้ภัยเขาก็ต้องเดิน
งานมันก็ไปตามระบบของมันอยู่แล้วใช่ไหม

ทำไมฮะ ก็มองโลกในแง่บวกไง
ท่านมีน้ำใจและท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเหรอ

แต่มีน้ำใจอยากจะมาให้การช่วยเหลือ

ก็นี่ไงเหมือนพี่ตู่อะนายกพี่ตู่อะ

นี่ทีมงานปภจังหวัดผู้ว่าท่านก็มาแล้ว

ใครทำงานก็ทำไปแต่นี่คือสไตล์
นี่คือสไตล์ของ รัฐมนตรีช่วยเกษตร ระหว่าง
พลังประชารัฐ เพราะฉะนั้นในอนาคตรัฐมนตรี ว่าการชาว สารไทยของกระทรวงมหาดไทยกับรถ ของหล

แต่มีคนเปรียบเทียบว่าท่านเหมือนมธหนึ่งเลยนะ

เหมือนไหม เป็นไปได้ไหมเอ้ย ลงหน้า งานอะ มาดูงานมทหนึ่ง อ่า

แต่ท่านยืนยันว่าท่านมาทำงานเพราะ
นี่คือพื้นที่ของสสพลังประชารัฐ
สสไปไหนนะติดโควิดหรือเปล่าไม่รู้แต่กักตัว
ดังนั้นในฐานะที่ท่านเป็นเลขาพลังประชารัฐ
มาอำนวยการแทนสอสอในพื้นที่

แต่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเจอปาเต็ดนะ

ยุทธนาบุญอ้อมปาเต็ดบอกว่า

รู้แล้วว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้

ปาเต็ดทำไม่ได้แต่บางคนทำได้

ปาเต็ดหันย้อนกลับมาอีกทีบอกตอนนี้

ใจคอปาเต็ดไม่ค่อยจะสู้ดีในช่วงนี้

แต่ป๋ามาพูดส่วนตัวของปาเต็ดเอง
ในฐานะผมเป็นนักนิเทศศาสตร์นะคนที่ถ่ายรูปให้ท่านธรรมนัฐเนี่ย
มุมภาพสุดยอดนะมีการเห็นสีหน้าสีตาชี้มือไป
มีการถ่ายผ่านไหล่จากข้างหลังให้เห็นว่าท่านชี้มือไปถึง

อันนี้ขอโทษนะไม่ได้กระแนะกระแหน่อะไรพูดในเชิงนักนิเทศศาสตร์ว่าถ่ายรูปสวย
สวยฮะ อันนี้น้ำใจท่านรัฐมนตรีช่วย เออ